ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะมาขีดเส้นใต้เกี่ยวกับเรื่องต่อเนื่องจากการปรับคณะ รัฐมนตรีครับ
มีการส่งไม้ต่องานต่างที่ยังคงค้างอยู่นะคะ
กระทรวงยุติธรรมแน่นอนว่าจะต้องเป็นเรื่องของการดำเนินคดีกับพระธรรม ชโยครับ
ส่วนเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็จะต้องจับตาดูกันว่า
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะ
ติดตามการพูดคุยเรื่องนี้จากคุณสุภาพค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

เมื่อมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีใหม่ขึ้นมาทีหนึ่ง
สังคมก็มีความหวังใหม่ขึ้นมาทีหนึ่งว่า
รัฐมนตรีใหม่จะมาแก้ปัญหาที่รัฐมนตรีเก่าทำค้างไว้
แต่ว่าระยะเวลาหนึ่งปีหรือหนึ่งปีกว่า อย่าไปคาดหวังอะไรมากเลยครับ
อย่าไปคิดถึงโครงการใหญ่ๆอย่าไปคิดถึงเรื่องยากๆที่ทำไม่สำเร็จ

ระยะเวลาหนึ่งปีกว่า ถ้าเป็นมวยก็ ยกห้าแล้วครับบุกอย่างเดียว
ถึงจะทำให้ประชาชนมีความหวัง
งานใหญ่เนี่ย ไม่อยากพูดถึงแต่มีงานเล็กๆที่จริงก็ไม่เล็กนัก
อยากจะฝากถึงรัฐมนตรีออมสินชีวพฤกษ์
ซึ่งย้ายมาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
มาอยู่ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วมีหน้าที่ควบคุมกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ที่เรารู้จักกันว่าสคบ
รัฐมนตรีออมสินเป็นคนทำงานเชิงรุกครับ
มีเรื่องที่ไหนท่านก็ไปที่นั่น
มีเรือล่มที่คลองแสนแสบคนตกน้ำที่คลองแสนแสบท่านก็ตามไปดู
ก็แปลว่า ลักษณะสไตล์ทำงานเชิงรุก
ไม่ได้นั่งฟังปัญหาอยู่ในแต่ในห้องแอร์
แล้วแก้ปัญหาสั่งการอยู่ในห้องทำงาน
ลักษณะอย่างนี้ทำให้สังคมที่ กำลังติดตามงานคุ้มครองผู้บริโภค
เขามีความหวังขึ้นมาว่าเออ ถ้าทำงานเชิงลุกอย่างนี้
งานคุ้มครองผู้บริโภคจะได้แก้ปัญหาได้มากขึ้น
ทุกวันนี้ปัญหาการหลอกลวงมีเยอะจริงครับ
เป็นไม่เป็นไปตามโฆษณาโฆษณาอีกอย่างหนึ่งเป็นไปอีกอย่างหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือในการหลอกลวงกันก็มีเยอะกว่าแต่ก่อน
สมัยก่อนผมทำหนังสือพิมพ์เนี่ย สคบก็ ก็จะตัดเอาจาก ที่เขาไปร้องเรียน
จากหน้าหนังสือพิมพ์ จากวิทยุจากโทรทัศน์
ว่าสินค้าที่ไปโฆษณาแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้ผลตามนั้น ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
ให้บริการไม่ได้ตามนั้นซื้อบ้านแล้วไม่ได้บ้าน
โฆษณาไว้อีกอย่างหนึ่งจริงอีกอย่างหนึ่ง
เรื่องนี้มีมานานแล้วคาราคาซังมานาน
แต่ว่าสื่อในสมัยก่อนมันไม่มากเหมือนเดี๋ยวนี้
เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการหลอกลวงกันมันก็ไม่มากเท่าตอนนี้
แต่ตอนนี้มันมีอะไรล่ะครับ มันมีเว็บไซต์ สั่งซื้อของกันทางออนไลน์
มันมีอะไรล่ะครับ มันมีเคเบิลทีวี ต่างจังหวัด
มันมีโทรทัศน์ดาวเทียม ซึ่งเขาโฆษณาสินค้ากันชนิดที่ว่า
พูดได้พูดเอา ไม่ต้องคำนึงว่ามันจะเป็นไปตามคุณภาพของสินค้าหรือไม่
ฉะนั้นคนที่ดูโทรทัศน์ดาวเทียม ดูโทรทัศน์ผ่านเคเบิล
หรือ ดูเขาโฆษณาในสินค้าออนไลน์ผ่านเครื่องมือต่างๆเนี่ย
โอ้ ถูกหลอกเยอะครับเยอะมากจริงๆเพราะว่าเขามีวิธีการเยอะแยะ
ที่จะทำให้คนเชื่อว่าอาหารเสริมแบบนี้ กินเข้าไปแล้วจะดีอย่างนี้
เครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบนี้กินกันไปแล้วอย่างดีอย่างนี้
ยาส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศกินแล้วดียังไง
โอ้เอาคนที่มาเป็นตัวอย่างเนี่ยมาบอกชอดชอดชอดดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
คนเขาก็เชื่อสิครับ แล้วซื้อไปก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลไม่ว่ายังเป็นอันตรายก่อร่างกายด้วยซ้ำไปนี่คือ
นี่คือปัญหาหนัก ส่วนสินค้าประเภทบริการทั้งหลายก็เหมือนกัน
แน่นอนครับงานของสคบส่วนหนึ่งเนี่ย
ไปก้ำกึ่งกับงานของออย ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า
สินค้าประเภทอาหารและยาอาหารเสริมเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่ม
อะไรที่ไปกินแล้วส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศนั่นนั่น
เป็นเรื่องของออยเขา แต่สคบก็ต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่ง
ในเรื่องของการโฆษณาว่าไม่เป็นจริงตามนั้น
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำให้ได้จริงก็คือว่า
กับสคบเนี่ยบูรณาการกันเถอะที่จะลุยแก้ปัญหาเดินหน้า
แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมา ปรากฏว่า กำลังพลของสคบ.
บุคลากรเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาไม่อยู่หรอกครับ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ย แค่จะนั่งดูว่า ทีวีดาวเทียมช่องไหน
ขายสินค้าแบบไหนขายเครื่องสำอางแบบไหน
ขายเครื่องบริการแบบไหนดูไม่ทั่วเพราะมีเยอะแยะไปหมด
ก็ไปขอความร่วมมือกับกศธช สุดท้ายขึ้นมา
มาตรการเดียวที่จะทำก็คือว่า ต้องปิดสถานี
ปิดสถานีก็ยุ่งอีกเพราะว่า สถานีดาวเทียมหลายแห่ง
ไม่รู้ว่าต้นสังกัดออกอากาศจากที่ไหน
ไปเช่าห้องแถวที่ไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้
ตามไปปิดก็ไม่ได้เอาในที่สุดก็ใช้มาตรการใหม่
ไปบล็อกที่ดาวเทียม ส่งสัญญาณมา ห้ามออกอากาศ
ก็ต้องไปหาผู้ให้บริการดาวเทียม ก็ยักแย่ยักยันกันอยู่อย่างนี้
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องทำครับ ฉะนั้นอยากจะฝาก
ท่านรัฐมนตรีออมสินหน่อยว่า ช่วยให้ความสำคัญกับงานสคบหน่อย
ในช่วงระยะเวลาของรัฐบาลนี้จะเหลืออยู่หนึ่งปี
หรือหนึ่งปีกว่าก็ตามแต่ รัฐบาลนี้โดย ภายใต้อำนาจคอสช.
ทำอะไรที่ยากยากมาแล้วตั้งเยอะแยะนะครับ ไปสู้กับอิทธิพล
ยึดผืนป่าทวงคืนผืนป่าคืนมา ทวงคืนที่สปกคืนมา
ไปสู้กับผู้มีอิทธิพลที่เขาทำมาหากินอยู่กับตามแหล่งท่องเที่ยว
ตามชายหาดทั้งหลายในกรุงเทพนี่ก็ไปจัดระเบียบเรื่อง
เกี่ยวกับ หาบเล่แผงลอยเออทำอะไรทำอะไรยากยากสำเร็จไปตั้งเยอะแยะ
แต่กับงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ยังไม่เดินหน้าให้ชื่นใจเท่าที่ควร
ยังปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังอยู่เยอะ
อาจจะเป็นเพราะว่า ระเบียบปฏิบัติของสคบก็มีปัญหา
เวลานี้ช่วงที่ผ่านมาใครซื้อข้าวซื้อของแล้วถูกหลอก
เวลาไปร้องสคบขั้นตอนเยอะครับ
สคบก็จะมีแผนกรับเรื่องแล้วก็เรียกคู่กรณีมา
มาดูว่าจะเกี้ยเสียคลี่คลายกันได้ไหมถ้าคลี่คลายไม่ได้ก็ส่งฟ้องศาล
กระบวนการส่งฟ้องศาลเนี่ยต้องผ่านกฎหมายฝ่ายกฎหมาย
กว่าจะถึงผู้บริหารสคบผู้บริหารสคบรวบรวมรวบรวมล่วงแล้วเนี่ย
จะต้องส่งไปที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคชุดใหญ่
ที่นายกเป็นประธานซึ่งนายกก็มอบรองนายก
หรือรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นประธาน
แล้วเขาประชุมกันเดือนหนึ่งหนหนึ่ง สองเดือนหนหนึ่ง
โอ้โหเรื่องเป็นร้อยร้อย รอที่จะส่งฟ้องศาลให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
อนุมัติว่าให้ส่งฟ้อง เสียเวล่ำเวลากว่าจะส่งฟ้องได้ผ่านไปหลายปี
ไปถึงศาลแล้วกระบวนการ ของการสืบพยานต่างเราก็รู้นี่ครับ
ว่าสารท่านก็มีงานเยอะ คดีคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
เอาชนิดที่เร็วนะ ไม่ต่ำกว่าห้าปี ส่วนใหญ่โน่นล่ะแปดปีเก้าปีสิบปี
ถึงจะเห็นผลว่าตัดสินมายังไง ประชาชนที่ถูกหลอกลวงก็ย่ำแย่
มาตอนหลังเนี่ยมาแก้กฎหมาย ว่าด้วยพิธีพิจารณา คดี สคบ.
ก็ทำให้กระบวนการในศาลลัดขั้นตอนมากขึ้น ไม่ช้าเหมือนเก่าแล้ว
แต่ว่ายังไงก็ยังช้าอยู่ดี ฉะนั้นก็ฝากท่านรัฐมนตรีออมสินชีวพฤกษ์หน่อยเถอะ
ช่วยไปดูงานสคบให้มันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับใหม่
ซึ่งซึ่งก็แก้ไปได้เยอะนะครับ ถัดมา ท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์
จริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย แต่ก่อนนี้ใครจะมาเป็นคนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกครับ
แต่ว่ายุคนี้สมัยนี้อย่าลืมว่ามีเรื่องใหญ่รออยู่คือคดีวัดธรรมกาย
ฉะนั้นพอรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ มีชื่อรัฐมนตรีสุวพันธ์
ซึ่งรู้เรื่องของวัดธรรมกายอยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้ท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ดูแลงานสำนักพุทธ งานสำนักพุทธก็ดูแลเรื่องศาสนาพุทธ
แล้วก็เกี่ยวยงกับธรรมกายอยู่ในระดับหนึ่ง
คนก็ฝากความหวังเยอะ ว่ารัฐมนตรีสุวพันธ์มาแล้วไม่ต้องเรียนรู้งานใหม่
ไม่ต้องมานั่งถามใครว่าคดีธรรมกายเนี่ยไปยังไงมายังไงฟันชั่วได้เลย
นี่ก็เป็นความหวังของสังคมนะ ว่าท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์
อย่าลืมท่านเคยดูงานด้านความมั่นคงมาก่อน
เคยเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงมาก่อน
ฉะนั้นเนี่ยเคยดูงานข่าวกรองด้วย ก็น่าที่จะทำเรื่องนี้ให้มันสะเด็ดน้ำ
นี่คนเขาก็มีความหวังกับรัฐมนตรีสุวพันธ์
ไม่ต้องไปคิดทำเรื่องใหญ่เรื่องอื่นแล้วครับ
จัดการเรื่อง คดีวัดธรรมกายให้ได้เรื่องเดียว
คนก็คนก็พอใจแล้ว
จะออกหัวออกก้อยไม่รู้แต่ว่าปล่อยให้คาราคาซังอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ถัดมาวันนี้ที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะไปเมืองน่าน
เมื่อวานนี้ก็พูดไว้ค้างไว้ส่วนหนึ่ง ว่าปัญหาที่น่านเนี่ย
คนไปบุกล่างบุกไล่ถางป่ากันเยอะเขาต้องการปลูกข้าวโพด
เพราะว่าเป็นรายได้ของเขา ก็ก็ต้องชี้แจงเพิ่มเติมหน่อย
เพราะเมื่อวานพูดในธรรมนองที่ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไปรับซื้อข้าวโพด
นั่นแหละเป็นต้นเหตุปัญหาให้คนตัดไม้ทำลายป่าถางป่าปลูกข้าวโพด
ก็มาชี้แจงให้เขาหน่อยว่า ตอนนี้บริษัท ใหญ่ๆเหล่านั้นเนี่ย
เขาตั้งหลักเกณฑ์ใหม่ครับ ใครไปปลูกข้าวโพดในที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
ปลูกข้าวโพดลุกป่าถางป่าปลูกข้าวโพดไม่ใช่ที่ดินของตัวเอง
ไม่มีเอกสารสิทธิ์เขาไม่ซื้อครับ เขาไม่ซื้อปลูกแล้วคุณก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน
นี่ก็ค้างเติ่งอยู่เยอะนะครับ เขากำลังเจรจากันอยู่ระหว่างคนที่รวบรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนี่ย
ว่าเขาจะทำยังไง ขอให้รับซื้อ แล้วจะแก้ปัญหาชั่วคราวแต่ว่าคราวหน้าไม่เอาแล้ว
นี่ก็จะเห็นว่าเป็นมาตรการที่บริษัทใหญ่ๆเขาให้ความร่วมมือ ใครไปลุกป่าถางป่าไปปลูกในที่ป่า
ไปตัดไม้ทำลายป่าถางป่าปลูกข้าวโพดปลูกได้แล้วคุณไม่รู้จะขายที่ไหน
ถ้ามาตรการอย่างนี้ยืนยันแข็งขันเอาละ ในช่วงที่ผ่านมาคนที่เขาไปปลูกไว้แล้ว
ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เขาไปหาที่ขายให้เขาแต่ถ้ามาตรการนี้ ยังอยู่ยังยืนยงอยู่อย่างเด็ดขาดเหล่านี้
การถางป่าเพื่อปลูกข้าวโพดจะลดน้อยลง วันนี้ก็คอยดูว่า นายกไปแล้วช่วงเย็นคงจะมีข่าวเรื่องนี้ตามมาครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ก็หวังว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของป่าไม้นะคะรวมทั้งการประกอบอาชีพไม่ให้ไปรบกวนเกี่ยวกับป่าไม้
ส่วนเรื่องของการส่งไม้ต่ออยากจะให้เป็นการส่งไม้ต่อจริงสารงานต่อไม่ใช่การเริ่มใหม่
ไม่ใช่การเริ่มใหม่ ไม่มีเวลาแล้วครับปี กว่าๆนี่ต้องมวยยกห้าแล้วนับอ่านับ
เตรียมน็อกอย่างเดียวแล้ว ขอบคุณค่ะ ใช่ครับขอบคุณครับ